มา ไปหาอะไรอร่อยทานดีกว่า
เย็นตะโฟเจ้าแรกแห่งถนนพระอาทิตย์ เฮ้ย
โอ้ยบอกเลยอยากกินมากไปดูตำนานความอร่อยกันค่ะ
คุณชื่อร้านนี้นี่พัวกี่เห็นไหมคะ
เป็นร้านขายเย็นตะโฟที่อยู่ภายใต้เรือนที่เก่าแก่กว่าเจ็ดสิบปีนะ
บรรยากาศนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของร้านเลยค่ะ
ก็จะมีโซนที่เป็นเก้าอี้ไม้สีเข้มเหมือน
เหมือนเหมือนเขาบอกว่าเหมือนได้กินอยู่บนขบวนรถไฟโบราณ เออเราก็ไม่รู้ไงนึกออกมาแต่ว่าเขาเปรียบเปรยประมาณนี้ เออขนาดนั้นเลยเหรอ
ใครที่แบบชอบความคลาสสิกเนาะแนะนำให้ไปร้านนี้
เขาบอกว่าความอร่อยซ่อนอยู่ที่ไหนซอสเย็นตะโฟนี่ซอสแดงแบบนี้
ทางร้านเขาผสมซอสแดงเข้ากับน้ำกระเทียมดอง แล้วก็กระเทียมพริกแดงพริกเหลือง
เนื้อเต้าหู้ยี้พี่ปั่นจนละเอียดแล้วก็เติมงาขาวคั่วลงไป
คลุกเคล้าพร้อมกับเครื่องปรุงและลูกชิ้นปลาลูกชิ้นกุ้งฮือกล้วยหมูบา
และพระเอกของร้านก็คือเกี้ยวกุ้งชิ้นโตเนื้อกรอบหวาน
เราไปกินไปกินกันไหม ไปเถอะไปเถอะไม่ไหวแล้ว วันนี้เลยเนาะ
มันไม่ไหวแล้วจริงคือต้องบอกว่ากุ้งแชบ๊วยตัวโตทางร้านเขาจะเอามาล้างด้วยโซดาเพื่ออะไร
ลดความขาวแล้วเวลาล้างด้วยโซดาคุณมันจะทำให้กุ้งเด้ง
มันจะเพิ่มความกรุบเด้งความกรอบของเนื้อกุ้ง
แล้วค่อยเอาไปหมักแล้วค่อยเอามาห่อกับแผ่นเกี้ยว
แล้วออกมาเป็นนี่เกี้ยวกุ้งตัวโตแบบนี้
กินมากเลยอะเกี้ยวกุ้งเนี่ยเมนูที่อยากแนะนำคืออืม
เมนูของเย็นตะโฟนี่แหละเพราะว่าซอสแดงที่เนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำข้นทะเล
แล้วก็มีเซ็ตลวกจิ้มลูกชิ้นปลาลูกชิ้นกุ้งฮือกล้วย
เกี้ยวกุ้งทอดก็มีชิ้นโตเนื้อกรอบกุ้งเด้งกรึบ
นี่ข้าวซอยเหรอ หรือว่าต้มยำ อ่าแต่แต่เนี่ยหลายเมนู
เป็นต้มยำน้ำข้นทะเล อ่านี่แล้วอันนี้เป็นเป็นลวกจิ้ม เป็นต้มยำน้ำโอ้
อันนี้ลูกจิ้ม ลูกชิ้นลูกชิ้นกุ้งลูกชิ้นปลาคือกล้วย
ครับหรือว่าคุณอยากทานเกี้ยวแต่เป็นเกี้ยวกุ้งทอดเฮ้ยนี่นี่
แบบทอด จิ้มน้ำจิ้มบ๊วยอย่างเงี้ย เฮ้ยระวังนิดนึง โอ้ดีจัง
ทำไม โอ้โหก็รอให้มันเย็นก่อนดิ มันร้อน คือร้านพัวกี่เนี่ยนะ
หลายคนบอกว่าเออหิวแล้วอยากไปกินตั้งอยู่ตรงข้ามกับพิพิธภัณฑ์บางลำพูนะคุณ
อยู่บนถนนพระสุเมนเขาเปิดกิจการมากว่ายี่สิบปีแล้ว
แล้วเขาก็รักษามาตรฐานความอร่อยเอาไว้ด้วยใครสนใจไปกันเลยดิฉันเนี่ย
ให้เบอร์โทรศัพท์เอาไว้ให้ แถวพระอาทิตย์ของกินอร่อยเยอะ
ไม่อยากจะบอกดิฉันเดินตะเวนอยู่แถวนั้นอะสมัย ก่อนอะ จริงเออ
อืมจริง อยากไปมีโอกาสอยากกลับไปทาน ดีจังเลยอะ
ตอนเรียนหนังสือ ก็จะมาหาของกินแถวๆนั้น ใช่ไหม